ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเป็นเหตุการณ์พ่อแม่ลูกมาด้วยกันสามคน
ขับรถไปปรากฏว่าพอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย
ไฟมันเกิดลุกไหม้ขึ้นมาลุกท่วมเลยนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากที่พลเมืองดีสามารถช่วยเหลือทั้งสามคน
รอดชีวิตออกมาได้คุณคิดดูสินั่นสภาพแบบนั้น
ค่ะแล้วไม่พอนะไฟมันลุกท่วมแบบนี้เสร็จปุ๊บ
เสียงระเบิดจากยางล้อรถ ดังขึ้นเป็นระยะระยะสี่ครั้ง
แล้วไฟมันลุกไปไหม้ย่าข้างทางด้วยค่ะ

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายลบบุรีบ้านหมี่
ริมคลองชัยนาฏป่าศักดิ์ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วย
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีเมื่อวานนี้ตอนเย็น
ตำรวจค่ะไปตรวจสอบเป็นรถอีซูซุ
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง เก้าห้าสองเจ็ด ลพบุรีนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกไปคือมีเสียงระเบิดจากยางทั้งสี่เส้นด้วย
นอกจากนี้เพลิงยังไหม้ลามไปยังริมถนน
ซึ่งป่าย่าแห้งแบบนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันระดมฉีดน้ำที่สุดแล้วสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพบว่า รถยนต์คันนี้ ถูกไฟไหม้วอดทั้งคันเลยนะคะ
เหลือแต่ซากค่ะไปถามคนขับก็คือคุณจรรย์วงจันทร์แล้วก็ ภรรยานะคะ
เขาบอกว่าเขาพาครอบครัวก็คือเมียกับลูกเดินทางมาจากกรุงเทพ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่ลบบุรีเนี่ย
ปรากฏว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้ที่ห้องเครื่อง
ก็เลยจอดรถลงไปดูพอเปิดฝากระโปรงเท่านั้นนะคะ
พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้ที่ห้องเครื่อง
พยายามจะดับแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยตะโกนให้ลูกให้เมียหนีออกมาจากตัวรถ
แล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากเครื่องยนต์มันร้อนจัด
พอร้อนจัดเสร็จปุ๊บความร้อนมันสะสมในห้องเครื่องไง
ก็เลยทำให้เกิดประกายไฟและลุกไหม้แบบนี้นะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีไม่มีใครได้รับอันตราย
เบื้องต้นมีการประเมินมูลค่าความเสียหายคือ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ